เมื่อวานนำเสนอคุณก้องห้วยไร่มีภรรยาสามคน
ล่าสุดนะคะเมื่อคืนเมื่อวานนี้ตกใจมีคนออกมาโพสต์อีก

งงมากอย่าว่าแต่ชาวเน็ตงงเลยค่ะ
คนเขียนข่าวยังงงค่ะเพราะล่าสุดมีหญิงสาวค่ะ
หน้าสวยชุดชมพูเดี๋ยวจะให้ดูนางก็มาโพสต์เนี่ย
ขอเบอร์หน้านิดนึงชุดไม่ชมพูแต่แก๊กกาวชมพูนะคะ
ก็ออกมาแฉอีกแล้วค่ะว่าเคยเป็นแฟนคุณก้องห้วยไร่

โดยเล่าให้ฟังว่าเคยคบหลังจากที่เมีย
คนที่ท้องลูกคนสองคนเนี่ย
คนนั้นเป็นคนแรกแล้วมาคนนี้นะคะ
แล้วก็เธอก็มาคบแล้วก็ทิ้งมาก่อนที่จะไปคบกับคุณเอ๋
ซึ่งแฉไปเมื่อวานก่อนงงไหม

จะรู้ว่าที่ออกมาแฉกันเนี่ยคือต้องการอะไร
เขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่ากล้องเนี่ยเจ้าชู้มาก

มีเมียมาแล้วหลายคนยังวนมาทักแชทหาเธอ
บอค่ะบ่ได้แต่งแบบข่าวมั่ว
ก็พูดไปนะคะก็บอกว่าสงสารเบลเหลือเกิน
อย่าไปคิดนะคะว่าได้ผู้ชายคนนี้แล้วจะดี
ไม่จบค่ะก็ดึกมีคนมาสรุปให้เลย
ก็ขอเบลอนิดนึงนะคะเป็นข้อความ
เป็นผู้หวังดีนี่คนนี้กลัวจะงง
เขาบอกว่าเมียคนแรกแม่ของน้องปิ๊งกับน้องปลื้มเนี่ยอยู่
อำเภอปากปาปากนครพนมนะคะ

นึกตามให้ดีนะเสร็จปุ๊บ
มาแฉเมื่อวานคุณเอ๋ที่คบมานานที่คืนเงินให้แปดแสนกว่าบาทอะคนนั้นนั่นแหละค่ะแล้วปรากฏว่านะคะก็คบกันไปคบกันมาหวานแหวว
ปัจจุบันตั้งแต่นานแล้วแต่ยังไม่ดัง
ร้องเนี่ยที่ทำเพลงใส่ว่าสิบอทิมกันมาด้วยกันเนี่ย แมนก็สอบผู้นี่อยู่สอบตั้งแต่เธอเป็นหมอลำก็ไปเฝ้า
พอดังแล้วพอไปจีบเบลตอนนั้นเบลก็มีแฟนอีกนะ
ที่คนเมื่อสักครู่แฉบอกว่าเบลมีแฟนเป็นธอมคนนึง
แล้วไปได้กับผู้ชายมหาสารคามอยู่คนนึง
แล้วพอกล้องดังมากมาจีบเบลก็เลย

ไงเธอนะคะก็คบเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ปี สองพันสิบแปด ก็ท้องเลย
ท้องเสร็จปุ๊บนะคะก็ได้น้องไข่เจียวมานะคะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเบลน่ะก็ไม่ได้แบบเป็นผู้หญิงแบ๊วก็ร้ายเหมือนกัน
ซึ่งดิฉันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าพล็อตนิยายน้ำเน่าค่ะ
ว่ากล้องห้วยไร่คือจริงพี่ก้องต้องออกมาเคลียร์เองอะงงแล้ว
คือเอาจริงมันแบบซับซ้อนซ่อนเงื่อนมาก
แล้วตอนนี้เดี๋ยวไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีออกมาแฉอีกกี่คนนะคะ
ด้วยความว่าเราก็เอาพูดตามตรงนะคุณผู้ชม
ข่าวที่แชร์กันในโซเชียลเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้จริงหรือเปล่า
อันนี้มาเล่าให้ฟังแล้วก็เผื่อใครที่แบบว่าเออมีข้อมูลข้อมูล
มาเมาส์ต่อกันได้ในเพจบันเทิงไทยรัฐแล้วกันนะคะ ใช่แล้วก็ล่าสุดค่ะ
เมื่อวานนี้เจอคุณเบิ้ลปฐุมราชซึ่งเล่นหนังกับคุณก้องเรื่องนี้
คือจริงนางก็ไม่รู้นะเหมือนเพื่อนหลอกหรือเปล่าไม่รู้
แต่ว่าก็วอนอย่าไปคอมเมนต์เยอะมากนะคะ
เพราะว่าตอนนี้มันจะกระทบไปครอบครัวแล้ว

ไปฟังเพื่อนให้กำลังใจคุณก้องห้วยไล่เลยค่ะ
เขาเรียกอะไรเดี๋ยวฟังสัมภาษณ์ในช่วงเย็นแล้วกันนะคะ